เอาไปดูเหตุสะเทือนขวัญที่ยาลากันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นการทะเลาะวิวาดกันในผับนะคะ

ออกมาทะเลาะมีปากเสียงกันต่อหน้าผับ
แต่ปรากฏว่าหนึ่งในคู่กรณีเป็นทหารพรานค่ะ

ก็เปิดประตูรถแล้วก็ไปเอาปืนอาก้าที่อยู่ในรถออกมากราดยิงคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บอีกหนึ่งคนค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรเมืองยะลาไปตรวจสอบค่ะ
หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ถนนเฉลิมชัย
ในเขตเทศบาลนครยะลานี่แหละค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือนางสาวสุมาลีสิริรัตน์ซึ่งถูกของมีคมแทงที่ท้องเป็นแผลฉกรรจ์นำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ว่าสุดท้ายแล้ว
เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะอีกคนนึงคือนายสุภกฤษทองจำรุน
ถูกยิงที่ราวนมซ้ายแขนซ้ายท่อนบนผิดรูป
ก็ไปเสียชีวิตที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลยาลาเช่นกัน
ส่วนนายสุรศักดิ์อิสโรถูกยิงข้างหลังกระสุนทะลุไหล่ขวา
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ จากนั้นตำรวจติดตามตัวคนร้าย
ไปจับได้ในซอยตลาดเมืองใหม่ก็คือนายหัดชัยชาญนะคะ
ทุ่มนุ่มอายุยี่สิบห้าปีเป็นทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานสี่สิบเก้า
จังหวัดนราธิวาสสภาพคือมึนเมาไม่รู้สึกตัวค่ะ
ก็ต้องนำตัวไปสพเมืองยะลานะคะปรากฏว่าไปตรวจสอบในรถยนต์
พบอาวุธปืนสงครามอาก้าอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับแล้วก็ปืนพกจุดสามแปด
หลังคนขับอีกหนึ่งกระบอกก็เก็บหลักฐานทั้งหมด
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบที่เกิดเหตุค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยสารภาพบอกว่ามาเที่ยวที่สถานบันเทิงแล้วไปมีเรื่องกับกลุ่มของผู้หญิงที่เสียชีวิต
พอผับกำลังปิดก็รีบไปเอาอาวุธปืนอากาศที่อยู่ในรถแล้วมายิงใส่กลุ่มที่ทะเลาะกันค่ะ
ก็เลยทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ รอปภที่สถานบันเทิงนายสมพงษ์เนี่ย
เล่าบอกว่าหลังจากที่ผับปิดเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งถูกขวดตีที่ศีรษะ
แล้วผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากผับก็มีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนเดินตามมา
คือลักษณะเหมือนจะมาเอาเรื่องผู้ก่อเหตุก็เดินไปที่รถแล้วหยิบปืนออกมาวางบนหลังคารถ
ผู้หญิงเดินตามมาก็เหมือนกับร่วงลงไปกองกับพื้น
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยทุกคนหมอบหลบกระสุนหมดเลย ครับ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุกราดยิงเป็นชุดๆหลายครั้ง ค่ะ โอ้โ ฮ
เนี่ยค่ะตอนแรกเนี่ยเขาบอกยิงแบบธรรมดาแต่สักพักพอกระสุนปืนหมด
ก็ใส่กระสุนชุดที่สองแล้วยิงแบบรัวไปทั่วเลยค่ะ
แล้วก็เหยียบซ้ำอะค่ะแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
อยู่ในโต๊ะที่ครูที่คนที่ถูกตีอะเดินตามก็ถามว่า
แล้วมันก็ชักปืนทาบหลังคาแล้วมันก็ยิงปั้ง

ยิงผู้หญิงก่อน ยิงผู้หญิงก่อนใช่ไหม อ่าต่างคนต่างหมอบหมอบเสร็จปุ๊บ มันก็กาดเลยทีนี้ก็ปั้งปั้ง

คนที่จะเดินมาก็โดนเหมือนกัน

นั่นนะที่นอนอยู่ ครับเหยียบเหยียบขึ้นบนแล้วก็ไป เหยียบ ความคิดแล้ว ได้สติมัน สติแตกเลย
นี่ค่ะนี่คืออาการของคนที่คือมีอาวุธร้ายแรงอยู่ในมือ
แล้วก็เมาด้วยไม่ได้สติแล้วก็บันดาลโทษะค่ะ

ไปตรวจในที่เกิดเหตุแล้วก็พูดถึงเรื่องการสอบสวนนะคะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเมาสุรามาจากที่อื่น
แล้วก็เข้ามาใช้บริการที่ผับนี้
ผู้ก่อเหตุไปหยิบเหล้าจากโต๊ะของผู้เสียชีวิตมาดื่ม
ก็เลยเกิดโต้เถียงกันขึ้นแล้วคว่างขวดใส่กัน
ผับใกล้เลิกเนี่ยโต๊ะที่มีปัญหาก็เดินออกมาจะขึ้นรถ
ผู้ก่อเหตุก็รออยู่ข้างนอกก็กราดยิงด้วยอาวุธหนัก
เนี่ยค่ะปืนสงครามอาก้านะคะแล้วก็ปืนพกจุด
เจ้าของสถานบันเทิงคุณอุปถัมภ์เนี่ยบอกว่า
ร้านมีมาตรการเข้มเรื่องการนำเข้าอาวุธปืน
ในสถานบันเทิงนะคะแต่ว่าถ้าเขาเก็บไว้ที่รถส่วนตัว
ก็สุดวิสัยจริงเรื่องที่เกิดขึ้นก็เสียใจ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตก็เป็นลูกค้าประจำของร้าน
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกคนก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของร้าน
ก็จะมีการเยียวยาช่วยเหลือนะคะ
ผู้ก่อเหตุตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สพเมืองยะลา
เดี๋ยวพอได้สติตำรวจบอกว่าจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขณะที่ต้นสังกัดก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่ปกป้อง
เพราะว่าเป็นความผิดส่วนบุคคลค่ะ